คันนี้ก็สายเหมือนกันเป็นคลิปนาทีที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ขี่รถสายไปสายมาสวนเลนแล้วไปพุ่งชนนะครับ
รถของผู้หญิงคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปเอาไปดูคลิปก่อนฮะ

มาแบบสลาลมเลย ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีไม่เห็นข้างหน้าปัก ก็ให้เนี่ยนะ เออ
นี่ครับเป็นจังหวะที่ผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีเขียวขี่มอเตอร์ไซค์สวนเลนในลักษณะสายไปสายมาบนถนนแล้วไปชนกับ
มอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงที่ขี่สวนมานะฮะทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บครับ
เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ลงในสังคมออนไลน์ชาวกระบี่
เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
บนถนนละงูตะบนกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่
ผู้บาดเจ็บคือนางสาววาสนาชูทิพย์อายุสี่สิบเอ็ดปี
เธอเป็นแม่ค้าขายสเต็กและโรตี
วาสนาเนี่ยเล่าบอกว่าขณะขี่รถกลับบ้านนะ
หลังกลับจากซื้อของพอก่อนถึงสะพานโต๊ะหินขวาง
สังเกตเห็นชายคนนี้มาแล้วล่ะนะฮะขี่รถสายไปสายมา
เชียวก็ชะลอรถแล้วนะแต่ก็ยังไม่วายถูกชน
ได้รับบาดเจ็บนะครับจึงเอาคลิปนี้ที่ได้จาก
เจ้าของร้านกาแฟแถวนั้นไปแจ้งความ
แต่เมื่อตำรวจไปสอบสวนนะครับพบว่าชายคนนี้
เนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะ ส่วนนางสาววาสนาเนี่ย
เย็บขาเกือบยี่สิบแผลนะครับโอ้โห ขณะที่ตำรวจนะครับ
บอกว่าทราบประวัติผู้ป่วยนะแค่แค่ชื่อเท่านั้นนะครับ
อายุประมาณห้าสิบปีแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ครอบครองรถเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ